คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะมีสามีภรรยา
ทะเลาะกันนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าโอ้โหถึงขั้นลงไม้ลง
มือสุดท้ายภรรยาความมีดปอกผลไม้แทงใส่สามีที่กลาง
อกจนสามีเสียชีวิตค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลาง
ดึกคืนที่ผ่านมานะคะตำรวจสพลานสกาไปตรวจสอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สามตำบลเขาแก้วอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นลักษณะของบ้านพักคนงานนะคะอยู่หลังร้านรับซื้อไม้ยางพารา
มีร่องรอยการต่อสู้ขัดขืนอยู่ในห้องนะคะเพราะว่าข้าวของกระจัดกระจาย
ปอกผลไม้ตกอยู่เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
คนที่ถูกแทงก็คือนายสัมพันธ์อินพิบูลอายุ
ถูกแทงที่หน้าอกไปสามแผลถูกนำส่งโรงพยาบาลลานสกา
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
หลังก่อเหตุก็วิ่งหนีไปในความมืดค่ะ
ในพื้นที่ตำบลเขาแก้วเป็นบ้านพักคนงานนะฮะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยไม่มีเลขที่อยู่ด้านหลังของร้าน
ลูกเจ้าของร้านรับซื้อไม้ยางพาราพาเราไปดูในบ้านที่เกิดเหตุ
ในบ้านยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่พื้นเลยนะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงของนายอธิวัฒน์ผู้ตาย
ซึ่งเป็นคนงานของร้านมีปากเสียงกับภรรยา
เพราะภรรยาระแคะระคายว่าไปติดพันธุ์หญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้าน
ลงไม้ลงมือกันสักพักนึงแล้วก็ออกมาตบตีกันอยู่หน้าบ้าน
แล้วเข้าไปทะเลาะกันในบ้านอีก
จากนั้นนางจันจิราก็คว้ามีดจ้วงแทงใส่หน้าอกสามี
จนโซซัดโซเซมาล้มคว่ำอยู่หน้าบ้านพัก
แล้วนางจันจิราก็ทิ้งมีดแล้วก็วิ่งหลบหนีไป

หลังจากรู้ว่าสามีปันใจให้หญิงอื่น

เพราะว่าสามีชอบทำร้ายเธอหลังจากเสพยาอะไรแบบนี้
แล้วตัวเธอเองก็พิการนะครับเดินไม่ค่อยสมบูรณ์เดินไม่สะดวก
แต่เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปนะฮะตอนนี้ทำแผนไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ต้องดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ